เมื่อคืนที่ นั่งดูข่าวแล้วเขาบอกว่าวันนี้อาจจะ ปิดเกมเสียแป้ง ได้ ว่า อืม เฮ้ย
จุดประทะนะ ถูกต้องแล้วคือก็คาดการณ์ว่ารอยเท้านี้น่าจะเป็นรอยเท้าของเสียแป้ง
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ก็เลยต้องตามวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะ
ถ้าหนีออกจากโรงพยาบาล ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา
วันที่ยังตามล่าตัวเสียแป้งอยู่
บ่ายเมื่อวานนี้ชุดเฉพาะกิจเสือดำเขาสนที่กำลังกันค่ะ
กว่านายใส่เครื่องแบบสำหรับเดินป่าเลย
ก็เดินเท้าลาดตระเวนนะคะจะล่าตัวในแป้ง
ซึ่งคาดว่ายังกบดานอยู่ในเขาบรรทัศน์เนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยลาดตระเวนตั้งแต่เชิงเขาเลย
บริเวณด้านหลังน้ำตกท่าช้างใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
เดินป่าอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้เจอขนำที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการ
การจุดพักเก็บสัมภาระเสบียงแล้วก็อาวุธ
แล้วล่าสุดเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งรายงานกลับมาเลยนะ

รอยเท้าปริศนานี้เนี่ยอยู่ตรงเชิงเขาแล้วก็อยู่ใกล้กับจุดปะทะ
จุดตรงนี้มันเชื่อมไปยังเชิงเขา
แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะรอยเท้าตรงนี้ที่เจอเนี่ย
อาจจะเป็นรอยเท้าของเสียแป้ง อาจจะอาจนะอาจจะ
กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอยู่นะคะ

ทางรองสารวัตรสืบสวนสพตโหมดหัวหน้าชุดลาดตระเวน

มันเป็นทางมุ่งหน้าลงจากเทือกเขา
สู่เชิงเขาบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง

ก็จะมีตำรวจกระจายกำลังอยู่เขาตั้งจุดสกัดยี่สิบกว่าแห่งอะดอม
ใช้กำลังเจ้าหน้าที่สองร้อยกว่านาย
ถ้าเกิดว่าเสียแป้งใช้เส้นทางเชิงเขา

คือมันเป็นทางลงเขาอะเนาะลงจากเทือกเขาเนี่ย
ลาดตะเวนเขาก็ลาดตะเวนเข้าป่าลึกมากขึ้น
เจอฝนตกตลอดเวลาทางเดินเท้าเนี่ยมันก็เฉอะแฉะค่ะคุณผู้ชม

ตอนเย็นเอาเจอเพลิงพักขนาดเล็กปลูกติดอยู่สิบหกหลัง
แล้วก็มีกองเสื้อผ้ามีกองข้าวของเครื่อง ใช้เป็นเพลิงแบบนี้ อ่านี่ไง โอ้
อยากดูอยากดูบรรยากาศตอนเจ้าหน้าที่เขาไปเจอหน่อยค่ะ
นี่ใช่ไหมพี่ ครับซอยออก ยบอยู่ในนี่นะแม่
เนี่ยค่ะลักษณะเป็นเพลิงมันเป็นเพลิงจริงคุณผู้ชมลองดูสิ
เอาใบไม้มามุงหลังคาแล้วอันนี้คือเดินเข้าไปไม่ได้นะ

โอ้นี่ทำนานแล้วนะใบแห้งหมดแล้วอะเออ
มาทำเป็นเสาแบบนี้ค่ะคือบางคนที่เห็น
เขาบอกว่านี่มันที่พักของชนเผ่ามันนินี่
พวกกลุ่มชาติภัณฑ์นะคะที่อยู่อาศัยในป่าภาคใต้น่ะ

ชาวมันนิเคยพักอาศัยอยู่ตำรวจก็ยังไม่ได้ฟันทงนะ
เสียแป้งจะเคยมาพักตรงจุดนี้ไหม
ส่วนชาวมันนิที่เขาอยู่บริเวณนี้เนี่ย
พอตำรวจเขาปิดเขาไล่ล่าเสียแป้ง
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ต้องย้ายชาวมันนิออกนอกพื้นที่ก่อน

ชาวมันนี้ที่ย้ายออกจากตรงนี้ไปประมาณนักสามสิบคนนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าสมมติถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขายังต้องล่าตัวในแป้งอยู่
แล้วชาวมันนี้เขาออกเก็บของป่าหาอาหาร
มันอาจจะกระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่
เราไปคุยกับชาวบ้านอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านจริงนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านท่าช้างเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่พวกเราก็กรีดยาง
รายได้วันหนึ่งก็ไม่ได้เยอะอะ สามร้อย
ตอนนี้โดนสั่งห้ามออกไปกรีดยางอีกเพราะว่าตำรวจกำลังล่าตัว
แล้วดูสิจากวันปะทะจนถึงวันนี้มันก็ยืดเยื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วไง
ถ้าเกิดยังจับไม่ได้คงจะต้องขอตำรวจตรงๆพวกเราขอออกไปทำงานเถอะ
ขอไปกรีดยางเถอะไม่รู้จะเอาตังค์มาจากไหนอะ ใช่

ครับวันต่อวันถ้าไม่ได้ตัดยางก็ไม่มีรายได้ก็จ่ายอย่างเดียว
ก็ถ้าจับได้ไวมันก็ดีอะมันมันไม่ใช่เดือดร้อนแต่เฉพาะตรงนี้หรอกที่อื่นเขาก็เดือดร้อนกันนั่นแหละ
เพราะส่วนมากเขาประกอบตัดยางกันทั้งหมดก็
ก็เนี่ยก็ถ้าว่ามันนานจนเกินไปก็ต้องขอคุยกับนายเนี่ย

ใช่เพราะว่าต้องขอขึ้นไปตัดอยู่บ้าง
งั้นรอดูคุณผู้ชมว่าวันนี้จะสามารถปิดเกมได้ไหม
นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ

แล้วเมื่อวานที่เราถามความเห็นคุณผู้ชมใช่ไหมส่วนใหญ่บอกไม่อยู่แล้วไปแล้ว นะฮะ